ของคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้างค่ะคุณยายท่านนี้พาหลานสาวนะคะ
อายุสิบเอ็ดปีนะคะไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลาที่เพชรชบุรี
จากร้อยเอ็ดไปเพชรบุรีนะคะคุณยายบอกว่าหลานเนี่ย
ถูกพลทหารตีสนิทพาออกจากบ้านไปล่วงละเมิดทางเพศ สิบเอ็ด ขวบ สิบเอ็ดขวบ
ใช่ค่ะแล้วคือแจ้งความเอาไว้
คดีไม่ไปคืบหน้าไม่คืบหน้านะคะสุดท้ายเนี่ยคุณยาย
คุณยายไปพร้อมกับทนายความไปร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
แต่ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดคุณยายบอกไม่รับแจ้งความ
ทำเพียงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
จึงเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี
นี่นะคะคุณยายกับหลานสาวคุณยายเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปี
หลานสาวอายุสิบเอ็ดปีนะคะไปร้องขอความเป็นธรรม

เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนประมาณ หกโมงเย็น
พลทหารที่รู้จักกับหลานสาวผ่านโซเชียลรู้จักกันมาเดือนนึงเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านของตัวเอง
แล้วอาสาพาหลานสาวไปซื้อน้ำแข็ง
แต่พอพาไปแล้วเงียบหายไปเลย

ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความคืนนั้นแหละ
วันรุ่งขึ้นประมาณเก้าโมงเช้าพลทหารคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งหลาน
แล้วเธอสังเกตเห็นว่าหลานมีสภาพอิดโรย
ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลานสาวก็ไม่บอกนะคะ
ตัดสินใจพาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าผลการตรวจเบื้องต้น
หมอบอกว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ

ฝ่ายชายเนี่ยพาญาติแล้วก็ทหารนะคะมาไกล่เกลี่ย
จะจ่ายเงินให้หนึ่งหมื่นบาทแลกกับการไม่ต้องดำเนินคดี
ยายไม่ยอมแล้วบอกว่าถูกข่มขู่ด้วย
เธอก็กลัวว่าคดีของหลานจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ไปหาหมอปลาให้หมอปลาช่วยเหลือค่ะ
แต่มันมีใบทางแพทย์นะแต่ใบเขาไม่ได้ให้มา
ให้แบบว่าอวัยวะเพศหลานคุณเนี่ย
ฉีกขาด บวมแล้วก็มีเขียวรอยรอยเขียว
แต่ทีนี้หลังจากนั้นได้ประมาณวันหรือสองวัน
ก็จะมี ฝั่งของคนข่มขืนเนี่ยมาหาครอบครัวนี้
และมีการนำเสนอเงินให้หนึ่งหมื่นบาท

ทีนี้ เขาคิดว่าเขาไม่รับความเป็นธรรม

ไปหากับคนที่ไปแจ้งความแต่เขาไม่รับ เนี่ยค่ะ
หมอปลาเนี่ยบอกให้สื่อช่วยกันช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
เรื่องนี้เกิดที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ขนาดยายอยู่ด้วยในวันเกิดเหตุ
แต่พลทหารนายนี้ก็ยังรอจังหวะสบโอกาสพาหลานออกไปได้อะ
แล้วยายก็ป่วยหลอดเลือดสมองตีบเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยนะคะ
เรื่องนี้ทนายเกิดผลแก้วเกิดบอกว่า
มีการ มีการนำคนมีสีเข้ามาพูดจากข่มขู่

แล้วก็อ้างผู้ก่อเหตุว่าจะไม่ถูกดำเนินคดี
ส่วนเขาก็เกรงว่าผู้เสียหายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตามกันต่อค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ